อีกหนึ่งกระแสนะคะอันนี้ยังเป็นกระแสอยู่เพราะว่า
คุณชูวิทย์เนี่ยโพสต์ตั้งแต่เช้าเลยค่ะตอนเก้าโมงเช้า
บอกว่าในที่สุดเนี่ยทักษิณไม่กลับในที่สุดก็เลื่อนกลับจริงนะคะ
สัมพันธ์กับการโหวตนายกวันที่สี่สิงหาคม
ที่ส่งเศรษฐาทวีสินบอสเก่าแสนสิริเจ้าพ่อคอนโดประเทศไทย
พร้อมพักที่โดดข้ามคั่วมาแทนก้าวไกลนะคะ
คือคุณชูวิทย์ก็พูดไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าคุณทักษิณจะเลื่อน
แล้ววันนี้ก็โพสต์แต่เช้าเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็จะมีกระแสนี้ค่ะ
ว่าคุณทักษิณเลื่อนการเดินทางกลับประเทศไทยนะคะในวันที่ สิบ สิงหาคม
แต่หลังจากนั้นต่อมาเนี่ยคุณภูมิธรรมก็มายืนยันนะคะว่าไม่ได้เลื่อน
เดี๋ยวเลื่อนหรือไม่เลื่อนยังไงเนี่ยตอนช่วงท้ายเราต้องติดตามดูนะคะ
แต่สิ่งที่คุณชูวิทย์โพสต์เนี่ยนอกเหนือจากการที่คุณทักษิณเลื่อนไม่กลับในวันที่สิบแล้วเนี่ยนะคะ
ก็พูดถึงพักที่โดดข้ามคั่วมาแทนก้าวไกลนะคะ
ก็จะมีชื่อของภูมิใจไทย ชาติไทยพัฒนา ประชาชาติ ชาติพัฒนากล้า ประชาธิปัตย์ และพรรคเล็กอื่นๆ
รวมได้ สองร้อยหกสิบสี่ เสียง มีก้าวไกลพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติไทยสร้างไทยเป็นฝ่ายค้านนะคะ
โดยพักสองลุงเนี่ยคุณชุวิตบอกไม่มาตอนนี้หน้าตาตอนนี้จะยังไม่มีแต่จะมาทีหลัง
และก็จะผ่านสวด้วยเงื่อนไขพิเศษจุด อันนี้คือที่คุณชูวิทย์โพสต์นะคะ
ภาวะการของเพื่อไทยตอนนี้คุณชุวิตบอกว่าเหมือนเรือรั่ว
ส่งผลว่าทำไมทักษิณไม่กลับวันที่สิบสิงหาคมนี้
ก็คือซัพพอร์ตเหตุผลที่บอกว่าทำไมคุณชุวิตถึงโพสต์ว่าทักษิณ ไม่กลับ นะคะ พรรคเพื่อไทย
ขณะที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
อย่างที่บอกล่ะค่ะเวลาต่อมาคุณภูมิธรรมก็ให้สัมภาษณ์นักข่าว
ตอนเช้าที่รัฐสภานะคะบอกว่ากำหนดการของคุณทักษิณ

คือผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็พยายามจะหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะคะ
ว่าตกลงเป็นยังไงเลื่อนหรือไม่เลื่อนนะคะกรณีของคุณทักษิณเนี่ย
ซึ่งรายงานข่าวล่าสุดจากทางพักเพื่อที่ทำการของพักเพื่อไทยนะคะ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าก็ต้องรอฟังนะคะ
จะมีการแจ้งสาเหตุการเลื่อนเดินทางกลับไทยในช่วงวันสองวันนี้
โดยคาดว่าคุณอุ้งอิ๊งแพทองทานชินวัฒน์จะเป็นผู้แจ้งรายละเอียดทั้งหมด
นี่ค่ะคือมีแนวโน้มสูงว่าคุณทักษิณจะเลื่อนกลับไทย
จากกำหนดการเดิมออกไปก่อนถึงแม้ว่าจะเตรียมการทุกอย่างเอาไว้แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นสัมภาระส่วนตัวข้าวของเครื่องใช้
ซึ่งคาดว่าจะมีกำหนดการที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากมีการโหวต นายก รัฐมนตรี เรียบร้อยแล้ว แต่ จะอยู่อย่างไร
นี่ก็คาดว่ามันก็สัมพันธ์กันกับการโหวตนายกรัฐมนตรีนะคะ

จากคุณอุ้งอิ๊งที่จะเป็น คนแจ้งราย ละเอียดเรื่องนี้ค่ะสิบหกปีแล้วผม ลงข่าว
คุณชูวิทย์โพสต์เอาไว้แล้วก็ตั้งคำถามด้วยว่า
ใครกันแน่ที่เพอร์เจอร์กับกรณีที่เกิดขึ้นนี้นะครับ